ครับแล้วคาดว่ามันจะเป็นงูผัวเมียด้วย

ทำยังไงสิคราวนี้จะขุดต่อมันต้องเอางูออกก่อน

นี่แหละครับหน่วยกู้ภัยบรรเทาวังวิเศษนะครับ
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับ
ให้ไปจับงูเหลือมยักษ์หน่อยสองตัว

หน้าบ้านพักหมู่แปดตะบนเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
จึงนำกำลังแล้วก็อุปกรณ์จับงูเดินทางไปตรวจสอบ
พอไปถึงพบนางสาวกฤษณาทรัพย์จีนอายุห้าสิบสองปีเจ้าของบ้าน
แล้วก็ช่างปลาปลานะฮะพาไปชี้จุดในโพรงใต้ดิน
ที่อยู่ระหว่างขุดวางท่อประปานี่แหละ
ก็พบงูเหลือมยักษ์สองตัวอยู่ในโพรงครับ
หน่วยกู้ภัยจึงช่วยกันขุดโพรงดิน
จากนั้นใช้อุปกรณ์จับแล้วก็ดึงออกมาทีละตัว
พบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ทั้งคู่
ยาวตัวละประมาณโอ้โหเกือบห้าเมตรนะ
เขาบอกว่าได้ สี่จุดแปด เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
น้ำหนักตัวละกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม
จากนั้นก็จับใส่กระสอบแล้วก็นำไปไปปล่อยในป่าในป่า
ไกลจากชุมชนออกไปโอ้โหตัวใหญ่จริง

เชื่อว่าปุ้ยมันน่าจะเป็นผัวเมียกัน
เขาเชื่อว่าคือน้องถามผมว่า
รู้ได้ไงว่าเป็นผัวเมียกัน มันอยู่ด้วยกัน นั่นสิ

อาจจะเป็นไปได้เราก็ไม่เห็นภาพตอนนั้นนะ
ขณะช่างกำลังวางท่อประปาเนี่ยก็ขุดไปเจองู
มันกำลังนอนกกกอดขดตัวกันอยู่
ช่างเห็นถึงกับตกใจทิ้งจอบทิ้งเสียม
อุปกรณ์ขุดเอาไว้ตรงนั้นแล้วฉันวิ่งก่อน
วิ่งแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะครับ
จับมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ